ทีนี้เรารายงานไปแล้วว่าทั้งแม่ทัพทหารเจ็ดนายได้รับบาดเจ็บ
ทีนี้คุณผู้ชมอันนี้ภาพที่ไปให้ดู

แต่ทีนี้ซากเฮลิคอปเตอร์ต้องลำเลียงออกมาค่ะ
การลำเลียงเอาขึ้นใส่รถพ่วง

นั่นสิฮะ รถพ่วงไปชนค่ะ
ทำไมมันซ้ำซ้อนกันแบบนี้คุณ
ใช่พอลงจอดแล้วก็กระแทกพื้นละหนึ่ง
จะเคลื่อนย้ายฮอไปลบบุรี
เอ้า นี่เกิดอุบัติเหตุกลางทางแบบนี้อีก
ใช่ค่ะเนี่ยตำรวจสพควนขนุนนะคะแล้วก็กู้ภัยไปตรวจสอบเลย
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเป็นอุบัติเหตุอยู่ตรงถนนเพชรเกษม
ที่อำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทธลุง
คือเขาได้รับแจ้งว่ารถพ่วงของทหาร
จะเอาซากไปที่ศูนย์ซ่อมบำรุงที่ลบบุรี
ปรากฏว่าอ้าวประสบอุบัติเหตุอีกชนกับรถบรรทุกพ่วงอีก โอ้โห
พอไปถึงเนี่ยก็เจอรถบรรทุกของทหาร
อยู่ข้างหลังเนี่ยนะใช่ค่ะเนี่ยที่พันเอาผ้าคลุมอยู่เนี่ยนะ
ส่วนรถบรรทุกพ่วงคันนี้เนี่ยทะเบียนปฐุมธานี
เอาไปเบียดตกร่องกลางถนนชนกับต้นไม้
แล้วรถบรรทุกพ่วงคันที่ไปชนเนี่ยนะ
ปรากฏว่าน้ำมันรั่วยางล้อหน้าแตก
คุยกับคนขับรถบรรทุกพ่วงคันนี้หน่อยค่ะ
ชื่อว่านายสนิทอายุห้าสิบสองปีเขาก็เล่าให้ฟัง
ตอนนั้นผมก็ขับรถบรรทุกพ่วงของผมมาทางเลนซ้ายนะ
ปรากฏมีกระบะที่นำอยู่ข้างหน้าเนี่ยเบรกแตก
แล้วเขาก็เปิดไฟเลี้ยวไปตลอดทางเลย
จังหวะนั้นน่ะมีขบวนรถทหารขับรถบรรทุกฮอเนี่ย

กระบะที่ขับด้านหน้าผมเนี่ยเบรกแตกใช่ไหม

รถผมเนี่ยก็เลยไปเบียดกับรถที่บรรทุกเฮลิคอปเตอร์

ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลที่เขาชัยสน
ถามว่าเรื่องนี้คืบหน้าล่าสุดเป็นยังไง
ทางสพเขาชัยสนยังไม่ได้สรุปนะ

ไปเก็บเอาไว้ที่ริมถนนทางเข้าชุมชนบ้านไร่ลุ่ม

ก็ต้องเอาไปเก็บไว้ที่สำนักพัฒนาภาคสี่
คือจะให้พิสูจน์หลักฐานเข้ามาตรวจสอบอีกทีหนึ่ง
คือไปไม่ถึงลบบุรีสักทีนะฮะ

เก็บกู้จากพื้นที่สวนยางที่ฮอลงจอดฉุกเฉิน

ก็กะว่าจะขนทีเดียวจากสงขลาเดินทางไปลบบุรี
เอ้าดันมาเกิดอุบัติเหตุกลางทาง
ก็ต้องมาแวะพักกันอยู่พัทธลุงซะก่อนนะฮะ

หลายคนมองว่าเป็นอาถรรพ์อะไรหรือเปล่าคุณ

ผู้เท่าผู้แก่เขาก็บอกเหมือนกันค่ะ

คุณยายถนอมเนี่ยมีลูกเป็นนายทหารอากาศนะ
ยายถนอมบอกแบบนี้อุ้ยที่เกิดขึ้นทั้งสองรอบเนี่ยนะ
มันเป็นเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนไม่เชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ
จะไปไหนมาไหนไม่เคยบอกกล่าวให้คุ้มครองรักษา
อันนี้ในมุมของคุณยายคนเท่าคนแก่ในพื้นที่

ผู้เท่าผู้แก่บอกแบบนี้

คนก็แบบไปสลับกันเอามันเป็นเลขท้าย

ซ้ำซ้อนอยู่สองครั้งแบบนี้แล้ว
ถึงแม้จะนำกลับไปพิสูจน์ที่ศูนย์ซ่อมบำรุงที่ค่ายทหารของลบบุรีเขา
แล้วมันจะถูกนำมาซ่อมนำมา ใช้อีกหรือ เปล่า จะใช้อีกหรือเปล่า
ถ้าใช้อีกมันจะมีอุบัติเหตุอีกไหม
จะเป็นอาถรรพ์ฮอลำนี้ไหม
นี่นะฮะหลายคนก็มองเรื่องนี้นะครับ